ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้าค่ะ

เชื่อว่าประชาชนคนไทยหลายคนคงจำวันนี้ได้ดีนะคะ
จะมีพระราชพิธีจัดขึ้น ยี่สิบหก ตุลาคม เพราะฉะนั้นเนี่ย
เพื่อความสะดวกของประชาชนที่อยากจะมาร่วมพระราชพิธี

มีพระราชวินิจฉัยให้ก่อสร้างพระเมรุมาตรจำลองขึ้นทั่วประเทศเลย
ครับอ๋อเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเฉพาะในกรุงเทพเนี่ย

ใช่ค่ะมีอยู่เก้าจุดในกรุงเทพมหานครค่ะ มีอยู่เก้าจุด
ในส่วนภูมิภาคอีกเจ็ดสิบหกจังหวัด

รวมแล้วก็เป็น ค่ะ แปดสิบห้า นะครับ
เฉพาะในกรุงเทพมีทั้งเก้าแห่ง
รวมทั้งได้จัดให้มีพิธีบวงสวง
ฉัดทองเก้าชั้นเพื่อเป็นสิริมงคล
ก่อนอันเชิญขึ้นประดิษฐานบนยอดพระเมรุมาตร
จำลองทั้ง แปดสิบห้า แห่งทั่วประเทศ
ค่ะก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ก็จะออกแบบก่อสร้างในรูปแบบเดียวกัน
แล้วก็คาดว่าจะให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้
หลาย ๆ จังหวัดคืบหน้าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ คุณชูวิทย์คะ ครับ

ร่วมถวายดอกไม้จันทร์ในพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพ

ก็ไม่ต้องเดินทางมากรุงเทพที่เดียว
ทุกจังหวัดท่านมีเชียงใหม่เชียงราย
นะครับกาลสินสกลนครไปถึงใต้นครสุราชค่ะ
มีครบทุกจังหวัดจังหวัดละหนึ่งแห่ง
ประชาชนก็จะไม่ต้องมุ่งตรงมาที่
กรุงเทพมหานครนะครับท่านสะดวก

ใช่ค่ะก็จัดในช่วงเวลาเดียวกันเก้าโมงเช้า
ก็จะมีพิธีถวายดอกไม้จันทร์ตามจุดต่างที่ทางจังหวัดประกาศเอาไว้
แต่ว่านี่ก็คืออีกหนึ่งพลังของประชาชนคนไทยนะคะ
คุณชุวิตจะได้ร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
หลวงรัชกาลที่เก้าอย่างพร้อมเรียงกันในวันนั้นด้วย

เสร็จแล้วค่ะ นะครับเช่นเดียวกับที่เชียงราย
เขาก็บอกเสร็จแล้วนะครับพระเมรุมาตรจำลอง

บ้านดิฉันเองค่ะ เขาบอก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
เหลือตกแต่งนิดหน่อยค่ะเก็บงานเก็บรายละเอียด
ที่ขอนแก่นเขาก็บอกคืบหน้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเช่นกัน
ค่ะ นะฮะคือที่ สุพรรณก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้ว
ที่ราชบุรีร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะเชิงเทราเก้าสิบห้า
เพราะฉะนั้นมีความพร้อมค่อนข้างที่จะมาก
ผมเข้าใจว่าประชาชนทุกท่านก็คงจะระลึก
แล้วก็มุ่งหวังว่าจะมาที่กรุงเทพมหานครในวันที่ ยี่สิบหก ตุลานะครับ
แต่ว่าทางทุกจังหวัดก็เตรียมการไว้หมดแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าสะดวกที่จังหวัดก็ได้
ก็จะเหมาะสม อยู่ที่จังหวัดไหนก็ไม่ต้องเดินทางไกล ค่ะ
มาที่จังหวัดนั้นทุกจังหวัดเขาเตรียมพร้อมแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วทั้งสิ้น
ใช่ค่ะก็เป็นความคืบหน้านะคะเกี่ยวกับพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้าที่ชูวิตตีแสกหน้าเนี่ย
นำมารายงานให้ทราบกันก่อนในช่วงแรก
เข้าสู่เรื่องราวที่เราจะตีแสกหน้าในวันนี้เรื่องหลักๆใหญ่ๆเหมือนกันนะคะ
คือ คุณนิวครับ ท่านผู้ชมครับ

ทักษิณเนี่ยนะ นายทักษิณชินวัฒน์นะคะ

แต่ทางเขาเนี่ยทางว่าบอกว่าเบื่อไม่ได้

ในคดีเก่านี้ผมต้องอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังเสียก่อน
นะครับ มีอะไรยังไงบ้าง
เนื่องจากเขามีพรบ ว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีอาญา ค่ะ
ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองฉบับใหม่
ฉบับใหม่คือล่าสุดนี่คือ สองพันห้าร้อยหกสิบ นี่นะคะ
คือฉบับเก่าเนี่ยใช้เมื่อปีสี่สอง

ทีนี้เมื่อไม่ได้ตัวจำเลยมา
หมายความว่าจำเลยไม่ได้ตัวมาคือการพิจารณาคดีเนี่ย

เขาก็บอกว่าจะต้องให้จำเลยมาปรากฏตัวด้วย
เพื่อจะได้ต่อสู้คดี
พูดง่ายจำเลยหนีไปซะละ
ไม่มา ค่ะ หนีไป ศาลก็ออกหมายจับ
และก็จำหน่ายคดีไว้ชั่วคราว
ก็หมายความว่ายังไม่ได้ตัวจำเลยมานะครับ
ต่อมาต่อมานะครับมีพรบเนี่ยเรื่อง

พิจารณาคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองฉบับใหม่เนี่ย
ก็สามารถที่จะเอาเรื่องเก่าที่ค้างอยู่เนี่ย
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เขาทางศาลท่านจำหน่ายคดีไปชั่วคราว
เมื่อมีกฎหมายใหม่กฎหมายใหม่เนี่ย
กฎหมายนี้ก็มีหลายประการนะเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังต่อไป
ทีนี้ต้องพูดก่อนว่าเขาจะเอาคดีอะไรขึ้นมาบ้าง

ก็มีอยู่ประมาณสักเท่าที่ดูแล้วนะ
ก็มีอยู่ สามสี่ คดีคุณนิวครับ

คดีทุจริตปล่อยกู้ธนาคารกรุงไทยกับกลุ่มกฤษดามหานคร
คืออันนี้เนี่ยท่านผู้ชมก็อาจจะสับสนว่าเอ๊ะนี่ตัดสินไปแล้วนี่ ค่ะ
ทางผู้บริหารกรุงไทยเนี่ยก็หลายคนก็ไปอยู่ในคุก
รวมทั้งกฤษฎามหานคร
ทีนี้ก็ปรากฏว่ามีจำเลยบางคนครับ
จำเลยบางคนนั้นไม่ได้มาที่ศาลเช่นนายทักษิณ
สารก็ออกหมายจับจำหน่ายคดีไว้ชั่วคราว

บ้างก็ว่าคดีมันหมดอายุความหรือยัง
ทีนี้ไอ้พรบฉบับใหม่เนี่ยเขาไม่มีอะไร

นี่ไม่มีอายุความต้องแก้ตรงนี้เลย
ไม่มีอายุความไม่ว่าทั้งนั้นหมดไปเนี่ยก็
ถือว่ายังไม่ได้พิจารณานะฮะ
ทั้งนี้ทางนายเข็มชัยชุติวงศ์อายการสูงสุดท่านใหม่เนี่ยนะ
ก็กล่าวว่าการดำเนินคดีกับนายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ในข้อหาข้อหาอีกข้อหาหนึ่งนะฮะ
คือข้อหามินสถาบันเบื้องสูง
และความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
ซึ่งเกิดการเกิดขึ้นนอกราชนาจักร
อันนี้ก็ยังจะทำความเข้าใจกันเสียก่อนว่า
มีความสมควรเห็นสั่งฟ้องคืออายการท่านก่อนนะอายการสูงสุดท่านก่อน

หากทราบแหล่งที่อยู่ชัดเจนก็ขอส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดน
เรื่องมาก หลายคดีค่อยๆเคลียร์ไปทีละคดี
ในส่วนของ นายทักษิณเนี่ย

ที่ไม่ได้เดินทางมาศาลและถูกออกหมายจับ

ทุจริตเรื่องการแก้ไขสัมปทานโทรศัพท์มือถือและดาวเทียมเป็นภาษี สัมปสามิตอืม

คดีดังกล่าวมีการยื่นฟ้อง
อย่างว่ากฎหมายเก่าปีสี่สอง

นะซึ่งแต่เดิมเนี่ยเขาบอกว่าไม่สามารถดำเนินกระบวนการพิจารณาคดีลับหลังได้

พูดง่ายว่าจำเลยไม่มาจำเลยหนีไป
ก็ต้องจำหน่ายคดีไว้ชั่วคราว

ก็จะพิจารณาคดีรับหลังจำเลยได้

ทำให้มันคืบหน้าแล้วก็มีการดำเนินการต่อไปได้

คือในกฎหมายใหม่เนี่ยที่ออกมาปีหกสิบปีนี้เนี่ยนะ

ให้สารสามารถดำเนินกระบวนการพิจารณาคดีโดยไม่มีตัวจำเลย

ระบุไว้ว่าการดำเนินการใดที่เกิดขึ้นมาโดยสมบูรณ์ตามกฎหมายเก่าแล้วนั้น

แต่ให้พิจารณาต่อไปตามกฎหมายใหม่ที่บังคับใช้

จึงเห็นว่าคดีดังกล่าวสามารถลื้อฟื้นกลับมาพิจารณาใหม่ได้
อันนี้หมายความว่าก็จะเป็นความเห็นส่วนตัวอยู่

ค่อนข้างที่จะเข้าใจลำบากหน่อยนึง

กฎหมายเก่าว่าไว้ว่าถ้าเกิดจำเลยไม่มาเนี่ย
ไม่มาหนีไปก็ออกหมายจับ

กว่าจะตามตัวจำเลยกลับมาได้
แต่กฎหมายใหม่ออกมาบอกไม่ต้องแล้ว
จำเลยไม่มาก็พิจารณารับหลังได้

นี้ก็น่าจะคล่องตัวกว่า

ทีนี้ขั้นตอนเนี่ยเขาก็บอกว่าจะตั้งคณะทำงานขึ้นมานะฮะ
โดยให้อธิบดีอายการสำนักงานคดีพิเศษเนี่ย
ซึ่งเดิมจะดูแลรับผิดชอบในเรื่องคดีนี้
เสนอรายชื่อคณะทำงานที่เหมาะสมขึ้นมา

แผนกคดีอาญานักการเมือง
ให้นำคดีขึ้นมาพิจารณาใหม่
ถ้าสารดีกาเห็นตรงกัน

ในชั้นก่อนออกกฎหมายบังคับใช้

ฟังฝั่ง พรรคเพื่อไทย
เขาก็มาออกมาบอกอย่างนี้ไม่เป็นธรรมนะ
ไม่ได้จำเลยตัว จำเลยมาพิจารณาจำเลยไม่ได้มา
อย่างนี้พูดยังไงก็พูดได้
เขาบอกว่าก็ยังให้ทนายมาว่าความได้

ก็จะให้พิจารณานะฮะ

อีกฝั่งหนึ่งบอกว่าเป็นธรรมทำได้

นะฮะ แล้วการที่จะนำมาใช้เนี่ยแหละคะ
เราจะยึดถือใครยึดถือเรื่องอะไร

นี่ไงครับที่เมื่อกี้ผมเรียนให้ทราบว่า
ทางอธิบดีอายการ
จะตั้งคณะทำงาน

และยื่นคำร้องไปที่สารดีกาพิจารณา
ถ้าสารดีกานักการเมืองเห็นตรงกัน

สามารถนำมาลื้อฟื้นคดีใหม่
คดีเรื่องกรุงไทย
คดีเรื่องการปล่อยกู้
สัมประธานมือถือ

ปล่อยกู้กับรัฐบาลพม่า สี่พัน ล้าน
ก็เพราะว่าตอนนั้นชินคอปเนี่ยก็เป็นของนายทักษิณนะครับ
ก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องของผลประโยชน์

ไปให้รัฐบาลพม่า กู้แล้วก็เอาเงิน มา
ซื้อ เรื่องสัมประธานดาวเทียมให้กับ ชินคอป
ซึ่งเป็นของนายทักษิณในช่วงนั้น
นะครับ ต้องลื้อกันไป

เรื่องของคดีเก่าจะต้องมาถูกรื้อฟื้น

สักครู่เดียวในชีวิตตีแสกหน้าค่ะ

ว่าเป็นอดีตนักการเมืองที่ก็มีคดีติดตัวอยู่หลายคดี
ก็ต้องมารื้อกันทั้งปล่อยกู้

ทางอายการสูงสุดเขาบอกเขาไม่ได้ลื้อคดี

และถูกจำหน่ายออกตอนที่กฎหมายเก่าเขาบอกว่า

เมื่อปีสี่สองเขาบอกว่าต้องได้ตัวจำเลยมาก่อน

ก็สารก็จำหน่ายคดีออกชั่วคราว
จนกว่าจะสามารถจับตัวจำเลยมาได้

แต่กฎหมายใหม่นี่คือ
ก็คือสามารถที่จะพิจารณาคดีได้
โดยที่ไม่มีตัวจำเลยมาในศาล
ก็ท่านเข็มชัยชุติวงศ์ท่าน
ก็แถลงนโยบายเมื่ออาทิตย์ก่อน

ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายแก้ไขใหม่อย่างไร

ดังนั้นก็ต้องพิจารณา

เอามาจัดการ

จะต้องให้ ต้องเอาตัวจำเลยมา

จำเลยไม่มาก็ ดำเนินการได้
ดังนั้นมันก็จะมีเรื่องไหนอะ

เรื่องของกรณีทุจริตธนาคารกรุงไทย
ปล่อยคู่กิจสดามหานครละหนึ่ง
แล้วก็มีเรื่องสัมประธานมือถือดาวเทียม

ปชเขาก็สั่งเจ้าหน้าที่ศึกษากฎหมาย

หรืออื่นอะไรก็เกี่ยวข้องเอาหมด
ไม่ใช่เฉพาะทักษิณเขาไม่ได้ว่าจะไปจ้องแต่ทักษิณ

นะครับดังนั้นเขาบอกว่ามีคดีที่ครั้งเก่า

คดีเรื่องคดีกรุงไทยนะครับ
ให้ไปศึกษาว่ายังเหลือคดีไหนบ้างที่ยังค้างอยู่
นะฮะติดขัดอยู่ดูทั้งอายุความด้วย

ไม่ใช่แค่เฉพาะคดีทักษิณคดีอื่น
ศึกษาข้อมูลดูอาจติดขัดเกิดขึ้นมานานแล้ว
เจ้าหน้าที่บางรายก็ไม่ได้รับผิดชอบแล้ว

เรื่องนี้เนี่ยก็ต้องให้ท่านผู้ชมเข้าใจเสียก่อน
รายการเราเนี่ยต้องให้ชัดเจนนะครับ
เมื่อมีกฎหมายเก่ากฎหมายใหม่ไม่เหมือนกันนะครับ
ดีในอยู่ในระหว่างนะครับ

แต่พอมาเป็นกฎหมายใหม่เขาบอกยังไม่หมด

เนื่องจากว่าคดีนี้อยู่ในระหว่าง

รอจำเลยมาปรากฏตัวเมื่อจำเลยไม่ปรากฏตัว
กฎหมายใหม่บอกว่าได้เลย

โดยที่มาตราที่สำคัญเนี่ย
ผมอยากจะย้ำให้เห็นว่า

ก็คือว่าการยื่นฟ้องคดีต่อสารเนี่ย
การสูงสุดหรือคณะกรรมการปปช.
แจ้งว่าผู้กล่าวหามาสารในวันฟ้อง

สารออกหมายจับ

เหตุที่ผู้ถูกกล่าวหาไม่มา

สมมุติว่าเขาออกหมายผมหลบไปก่อนผมไม่มา
ก็แสดงว่าประวิงคดีนะครับ

สารประทับรับฟ้องไว้พิจารณาแล้ว
แม้ไม่ปรากฏตัวผู้ถูกกล่าวหามาต่อหน้าศาล

พูดง่ายว่าไม่มาสารก็พิจารณาได้
สารประทับรับฟ้องมาตรายี่สิบแปดนะฮะ
สารส่งจดหมายเรียกให้จำเลยทราบแล้ว

ในกรณีที่ออกหมายจับจำเลยแล้วไม่มีการดำเนินการ
ไม่สามารถจับตัวจำเลยมาได้ภายในสามเดือน

ให้สารมีอำนาจพิจารณาคดีได้
โดยไม่ต้องรอการกระทำต่อหน้าจำเลย

ที่จะตั้งทนายความมาดำเนินการแทนตนได้

หมายความว่าเขาก็บอกว่าเขาจัดการได้หมดนะครับ

ในแต่ละยุคแต่ละสมัยในการเมืองเนี่ย

อะไรที่เป็นกฎหมายเก่าที่เขาว่ากันไม่ดี
เมื่อมีการพิจารณาใหม่ก็ออกกฎหมายใหม่ได้

เพราะว่าเวลาที่เราจัดรายการ
ก็มักจะมีหน่วยงานราชการต่างแล้วครับ

เขาหาว่าไอ้ที่เราพูดบ้างนี่จริงบ้างไม่จริงบ้าง

ค่ะพยายามเอาข้อเท็จจริงมาบอก
สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมเนี่ย

ผมพยายามจะช่วยเขาก็พยายามชี้แจงมา

เป็นสื่อมวลชนที่ผมจะต้องเอาข้อมูลก็ต้อง
พูดทั้งสองฝั่งแหละครับท่านผู้ ชมครับนะ ทีนี้ทำไมถึงไปเกี่ยวข้องกับสปก นะ ก็สปกเขาบอกว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยการเสนอข่าวเรื่องการบุกรุกบริเวณ เออค่ะ เรื่องอะไร คะ
ซึ่งเป็นที่สปกรสุขจำในสร้างรีสอร์ท

สปกขอชี้แจงว่าพื้นที่ตามปรากฏที่เป็นข่าวในพื้นที่นิคมสร้างตนเอง
ลำตะคองขยายพื้นที่ทับซ้อนเขตดำเนินการปฏิรูปที่ดิน
จำแนกป่าเขาใหญ่ออกเป็นเอกสารสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายที่ดินไปแล้ว
พูดง่ายว่าออกโฉนดไปแล้ว ไม่เกี่ยวกับสปก ค่ะ อะฮะ
เอาพูดสั้นอย่างนี้นะพูดภาษาชาวบ้าน
เพราะบอกว่าที่นี้ไม่ได้เกี่ยวกับสอบประกอบอีกแล้ว
เพราะออกเป็นโฉนดที่ดินไปแล้วอยู่เหนืออำนาจของสอปกร
ที่ราชการชี้แจงอย่างนี้ผมก็เข้าใจอยู่
อย่างที่ผมบอกแหละผมก็พยายามทำการบ้าน
นะ ทีนี้หลักการที่ผมจะอธิบายให้ฟังง่ายๆนะฮะเพราะว่าอะไรครับ มีอะไรบ้างคะคุณชูวิทย์

ค่ะก็ไปเที่ยวพักผ่อนแล้วเขาใหญ่ก็เป็นแหล่งบริสุทธิ์
ชาวบ้านประชาชนทั่วไปก็มักจะไปเที่ยวที่เขาใหญ่
เขาใหญ่เนี่ยเป็นพื้นที่อยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมาหรือโคราชนะครับ
ทีนี้ป่าเขาใหญ่ตรงนั้นที่เขาบอกว่ามีทั้งอุตยงอุทยานมีอะไรเนี่ยนะ
ทีนี้เมื่อมีรีสอร์ทมีอะไรไปเนี่ยผมก็ดูผมดูข่าวถูกไหมผม
พูดข่าวผมก็ต้องดูพื้นที่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์
คุณนิวคงจำได้ภูทับเบิกเห็นเข้าไปลงไปลือ
มีการแบบก่อสร้างแล้วก็ลื้อ
คุณเห็นใครเข้าไปลื้อที่เขาใหญ่ไหม เออแน่ไหมชักสงสัยใช่ไหมผมก็สงสัยครับท่านผู้ชมครับ
ก็เพราะว่าหลายหน่วยงานราชการมุ่งตรงไปยังรีสอร์ท
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ภูทับเบิกที่ไหนเขาคอ
ถูกไหมครับเห็นเอาทหารเอาตำรวจเอาเจ้าหน้าที่ป่าโมป่าไม้ไปลื้อกันนะครับ
หรือแม้กระทั่งบางที่ก็อย่าไปเข้าใจผิดอะไรที่ผมช่วยพูดให้ทางราชการได้
ทางไทยรัฐเนี่ยย่อมพูดอยู่แล้ว ก็อยู่ในอำนาจ ชี้แจงแน่นอนนะคะ
ถ้าผมพูดนอกเหนือสิ่งที่เป็นจริงผมก็ถูกฟ้องอะสิครับ
ผมก็ไม่อยากจะถูกฟ้องนะครับเพราะคุกตารางผมก็ติดมาแล้ว
แต่ถามว่าทำไมผมจะต้องพูด ผมก็ต้องมีอุดมการณ์เหมือนกันล่ะครับ
พูดเพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันอย่างนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร
พูดให้เป็นประโยชน์กับสาธารณชน ผมไม่อยากจะไปพูดให้ร้ายใคร
พูดต้องเป็นประโยชน์กับสังคมถ้าไม่เป็นประโยชน์สังคมจะไปพูดทำไม
เอาล่ะทีนี้ไปดูซิว่าที่สปกรเขาชี้แจงมาว่า
พื้นที่ตรงนี้ไม่เกี่ยวเขาออกโฉนดไปแล้ว
ตามที่ท่านสมปองเนี่ยอินจันทร์อะไร
ส่งจดหมายมาเลย ส่งจดหมายมาแกชอบดูรายการเรา
ครับแกส่งจดหมายมาหาผมเรื่อยแหละนะฮะคือนายสมปองอินทองครับ
ขอโทษทีครับที่พูดผิดเลขาธิการสำนักงานปฏิรูปที่ดิน
เพื่อการเกษตรกรรมหรือสปกรนะครับ
แล้วในมือคุณนอกจากจดหมายแล้วคืออะไรคะ?
พอมาชี้แจงเนี่ยคุณนิวครับ เรื่องมันยาว พยายามจะพูดให้สั้น
เขาใหญ่ท่านผู้ชมคงรู้จักไปนอนไปพักผ่อนไปดูป่าดูช้าง
รถถ้าจากกรุงเทพไปก็แค่สองชั่วโมงเอง นะครับ แป๊บเดียวค่ะ
ทีนี้ปรากฏว่าที่เขาใหญ่นั้นมีพื้นที่ป่าอยู่สามป่าด้วยกัน
ผมจะไล่ให้ฟังนะฮะพื้นที่ที่เป็นเขาใหญ่เนี่ยที่บอกว่ามีอยู่สามป่านี่ก็คือนี่แหละครับนะฮะ
มีพื้นที่ ป่า ปากช่องหมูสี นะครับป่ารถไฟมวกเหล็ก โซนสี มวกเหล็กสีเหลืองนะคะ
ป่าเขาใหญ่ นะฮะ ทีนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่ เนี่ยทางคอรมอเนี่ยนะสีเขียว
เมื่อ หกสิบ ปีที่แล้ว ห้าหกสิบ ปีที่แล้วเขาก็บอกว่าเอ๊ะป่าเขาใหญ่เนี่ยควรจะตั้งเป็นป่าแห่งชาติ
เพราะมีพื้นที่สวยงามหน่าอนุรักษ์ก็จัดตั้งให้เป็นป่าเขาใหญ่
นะฮะ ต่อมา ก็เป็นอุทยานแห่ง ชาตินั่นแหละนะ ครับ เป็นอุทยานแห่ง ชาติค่ะ ค่ะ
ทีนี้ต่อมาในช่วงนั้นมีการก่อสร้างเขื่อนลำตะคอง
คือผมเล่าประวัติให้ผู้ชมฟังก่อนเดี๋ยวจะมาบอกว่าไอ้ชูวิทย์เนี่ยไม่ทำการบ้าน
จู่จะพูดไม่มีที่มาที่ไปผมก็จำเป็นต้องพูดก่อน

ทีนี้ทำไมถึงมีเขื่อนลำตะกองก่อน
เขาสร้างกันอยากจะมีน้องมีน้ำบริหารจัดการมีเขื่อนลำตะคอง
ทีนี้พอมีเขื่อนปุ๊บก็ทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อน
ก็มีกันด้วยอยู่ละหกร้อยครอบครัวแล้วครับที่เดือดร้อน
เขาก็บอกเอาอย่างนี้นะคอลโลมอในสมัยนั้นก็คือจอมพลถนอมกิติขจร
เขาก็บอกว่าให้ไปจัดตั้งนิคมสร้างตนเองครับ
นิคมสร้างตนเองในสมัยนั้นขึ้นอยู่กับกรมประชาสงเคราะห์
เพราะยังไม่มีกระทรวงพัฒนาสังคม
เมื่อขึ้นอยู่กับกรมประชาสงเคราะห์นะฮะก็กำหนดพื้นที่ล่ะครับ
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ปากช่องหมูศรี
กับป่าโครงการรถไฟหมวกเหล็กเขาก็กำหนดให้มีพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยนะ
ให้เป็นพื้นที่ที่เป็นการสร้างนิคมสร้างตนเอง
ได้ใช้กฎหมายใด ผมก็จะเอามาให้ดูคือแหมดูฮะ
เหมือนอย่างกับผมอภิปรายไม่ไว้วางใจนะ
ผมทำการบ้านเอกสารของทางราชการเนี่ย

จะไปพูดอะไรไม่มีหลักฐานเนี่ยก็ไม่ใช่สไตล์ผมแล้วครับ
ทีนี้เขาบอกว่าเขายึดนะครับ

ก็เป็นยึดตามประกาศคณะปฏิวัตินะฮะ
ของจอมพลถนอมเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เขาบอกว่าให้จัดเป็น ค่ะ
นิคมสร้างตนเองเพื่อให้ประชาชนมีที่เคหสถานประกอบอาชีพเป็นหลักแหล่งในที่ดิน หัวหน้าคณะปฏิวัติ

ดังนี้นะให้นิคมสร้างตนเองในพื้นที่ปากช่อง

ของประกาศคณะปฏิวัติแนบท้าย
ปัจจุบันนี้เรายังยึดกฎหมายฉบับนี้อยู่นะครับ
โอ้ตั้งแต่หลายปีมาแล้วเนี่ยนะคะ
เขาก็บอกอยู่ครับว่าประกาศนี้ให้ใช้แผนที่อันนี้ประกอบ
แผนที่ท้ายประกาศของคณะปฏิวัติ
แผนที่ประกอบของคณะปฏิวัตินะดู
ดูแล้วเนี่ยมันก็คล้ายคลึงกับฉบับนี้นะ

พื้นที่นี้

ทีนี้ปรากฏว่าไอ้ที่เป็นปัญหาเนี่ยนะ

สามหมื่นกว่าไร่เขียวในบริเวณนี้
ซึ่งเขาบอกว่าป่าเขาใหญ่จำแนกให้
จำแนกให้สปกรคือพื้นที่ตารางตรงนี้ฮะ
พื้นที่นี้เป็นป่าเขาใหญ่เป็นอุทยานแห่งชาติ
แต่พื้นที่ที่ทับซ้อนกันอยู่ตรงนี้ที่เป็นตารางอยู่ตรงนี้
พื้นที่สามหมื่นกว่าไร่เห็นไหมที่เป็นตารางอยู่ตรงนี้
แผนที่นี้ผมทำมาเพื่อจะได้เห็นกันชัดว่ามีรีสอร์ททั้งหมดเนี่ย
อยู่ทั้งหมด สิบเจ็ด รีสอร์ทที่ลุกล้ำบางรีสอร์ทนี่ลุกล้ำไปทั้งแปลงเลยครับ โอ้โห
ในพื้นที่สปกรถามว่าสปกรยอมรับไหม
ว่าเป็นพื้นที่สปกร ถ้าเป็นพื้นที่สปกรเขาก็ออกโฉนดไม่ได้
เพราะว่าที่สปกรออกโฉนดไม่ได้แต่ถ้าเป็นที่นิคมสร้างตนเอง
ออกโฉนดได้ ดังนั้นก็มีความพยายามเนี่ยฮะ
ที่จะขยายพื้นที่ของนิคมสร้างตนเองล้ำเข้ามาในพื้นที่ของสปก.
เพราะนิคมสร้างตนเองเมื่อตั้งเป็นนิคมแล้วออกนคสามต่อมาก็ออกโฉนดได้
ออกโฉนดได้ ก็ขายได้ไง เพราะฉะนั้น ถามว่า อืมก็เป็นเงิน ขายที่ดิน
อยากจะเป็นนิคมสร้างตนเองหรืออยากจะเป็นสปกร
แง่ประโยชน์ก็ต้องเป็นนิคมสร้างตนเอง
แต่นิคมสร้างตนเองเขากำหนดไว้ในพื้นที่ชัดเจนตามคณะปฏิวัติซึ่งมีแผนผังประกอบ
ก็ยังใช้ฉบับของประกาศคณะปฏิวัติอยู่
ถูกต้องครับดังนั้นไอ้ที่ลุกล้ำมาเนี่ยถามว่าเป็นที่สอปกรหรือเปล่า
ผมก็ต้องเอาหลักฐานมาให้คุณสมปองแหละครับไม่งั้นเดี๋ยวแกส่งจดหมายมาหาผมอีก
เอามาให้ดูแล้วครับว่าเขาปฏิบัติตามมติคอลโลมนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้เขาจำแนกให้สปกร
สปกไปรังวัดรูปแปลงหรือยังสปกก็ไปรังวัดแล้วเสียด้วย
คือพูดง่ายครับท่านผู้ชมครับถ้าไม่ใช่ที่เราเราให้คนมารังวัดที่เรา

ก็ต้องเป็นที่เราสิครับถึงจะให้คนรังวัดได้
ถ้าเกิดไม่ใช่ที่เราเราไปอยู่ที่คนอื่นเราจะไปรังวัดที่แปลงคนอื่นได้ไหม

ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นถึงขนาดว่ามีการรังวัดรูปแปลง
และมีการให้ชื่อของคนที่จะขอสอปกรเสียด้วยแล้ว
แต่ต่อมาชั้นไหนกลายเป็นที่ของนิคมสร้างตนเอง
และมีการออกโฉนดและกลับกลายเป็นรีสอร์ททั้งหมด
รีสอร์ทที่ลุกล้ำมาในพื้นที่สปกรตรงนี้ชัดเจน
แต่อย่างว่าล่ะครับก็อย่างที่สปกรชี้แจงมาล่ะครับ
แกชี้แจงว่าไอ้ที่ของตรงตรงเนี้ยนะฮะ
อ่านให้ฟังนิดนึงก่อนจะจบเบรกนี้นะครับ

เรียนชี้แจงพื้นที่ที่ปรากฏนะฮะ
ได้เป็นนิคมสร้างตนเองลำตะคอง
ขยายพื้นที่ทับซ้อนเขต
และออกเป็นเอกสารสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายที่ดินไปแล้ว เพราะฉะนั้นไม่รู้ถามจริง ๆ ครับที่เราเนี่ยถ้าเกิดคนมาออก
บนที่เราเนี่ย เราจะยอมไหมเอาง่ายเราจะปกป้อง เราจะยอมไหมล่ะ

แล้วสปกรบอกไอ้นิคมสร้างตนเองมาออกโฉนดไปแล้ว

ถ้าเกิดเป็นที่ดินในบ้านเราในที่ดินของเรา

แล้วเราบอกว่าออกโฉนดไปแล้วเราไม่รู้ไม่ชี้

ผมว่าผมพยายามช่วยสปกรเต็มที่แล้วนะ
คือช่วยราชการนะครับ

ป่าเนี่ยมันเป็นทรัพยากรของทุกคนของประเทศไทย

ไม่ได้ให้ไปสร้างโรงแรมนะฮะ

แต่ถามว่าที่ดินต่างเหล่านี้สปกรจะไปยกให้ใครได้ไหม
แล้วจะไปอ้างว่านิคมสร้างตนเองขยายลุกล้ำมา
โดยทำไมนิคมสร้างตนเองถึงขยายที่ลุกล้ำมาได้

โอ้โหเอกสารมีเป็นกระตับเนี่ยแหละครับ
คุณผู้ชมอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันดีกว่านะครับ
ว่าหลักฐานอะไรที่บ่งชี้บ้างสักครู่เดียวค่ะ

คุณนิวทราบไหมว่าข้อมูลต่างเหล่านี้เนี่ย

อยากจะถามอยู่เหมือนกันว่ามันเป็นเชิงลึกมากเลยนะคุณชูวิทย

คือผมทำงานชิ้นใดเนี่ย
ผมต้องให้โอกาสทั้งราชการเขาชี้แจง

ผู้ที่ส่งข้อมูลให้ผมเนี่ย
แต่เป็นข้าราชการน้ำดีโดยทั้งสิ้น

คุณสมปองที่เขียนจดหมายมาขู่ผม

กแต่ผมนั้นมีเจ้าหน้าที่สปกระดับล่างที่พร้อมจะส่งข้อมูลให้ผม

กอรมนทหารที่ดีที่เขาไม่อยากเห็นมีการลุกล้ำนะ
พื้นที่ที่เป็นของสปกรและสปกรไม่รับบอกว่าไม่ใช่สปกร
เป็นพื้นที่ทับซ้อนใครไม่รู้มาแล้วก็มาออกโฉนดอย่างที่เขาชี้แจง
แม้กระทั่งปปทก็ส่งข้อมูลต่างเหล่านี้ให้ผม

หลักการง่ายครับที่ที่เขาใหญ่นั้นน่ะ
ดำเนินการเป็นนิคมสร้างตนเองเพื่อให้ประชาชนที่เดือดร้อนในอดีต
ตอนสร้างเขื่อนลำตะคองโดยตั้งเป็นนิคมสร้างตนเองเขื่อนลำตะคองให้กับหกร้อยครอบครัวท่านเอง

เพราะว่ามีการสร้างเขื่อนก็สงสารชาวบ้านแล้วครับ
เขื่อนลุกล้ำมาสร้างก็เลยเอานิคมสร้างตนเองให้เขาสร้าง
ก็คือเขาก็ยึดตามคณะปฏิวัติฉบับนี้แหละครับเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวา ตั้งแต่ปี

เขาก็บอกว่ามีแผนที่แนบท้าย แผนที่แนบท้ายของ
สังเกตดูง่ายครับคุณนิวจับไว้เลยครับ

ตรงนี้ก็มีเว้าเห็นไหมครับเว้า
เห็นไหมครับแล้วก็มาตรงนี้มาสุดตรงนี้
ทีนี้ปรากฏว่าอย่างนี้ครับคุณนิวครับท่านผู้ชมครับ
เขายึดตามมตินะ เขาบอกว่านะทิศใต้
ทิศใต้นะฮะอันนี้เป็นมตินะของคณะกรรมการตรวจสอบแนวเขตที่ดิน
เมื่อวันที่หนึ่งมิถุนาสองห้าสามแปดสารากลางจังหวัดนครราชศรีมา

เองนะคุณนิวเดี๋ยวก็จะคิดว่าผมเขียนเองอันนี้เอกสารราชการนะครับ

ทิศใต้เขาบอกว่าทิศใต้แนวเขตทิศใต้นะครับ

ยึดตามแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่

แห่งชาติเขาใหญ่พื้นที่นะ
หลักเขตของอุทยานเขาใหญ่
ทางลำลองเฉพาะบริเวณบ้านขุดกล้ากองหมูศรี
สิ่งต่างเหล่านี้ก็คือเส้นนี้ครับ ค่ะ

และเตรียมจะมอบสปกสี่ศูนย์หนึ่งให้ชาวบ้านแล้ว อืม

จะเห็นได้ว่ามีรีสอร์ทล้ำเข้ามา
บางแปลงนี่ล้ำมาทั้งแปลงเลย นะฮะ ค่ะ

ไม่ได้เหมาะสำหรับการทำธุรกิจใด
มันเป็นพื้นที่ธรรมชาติครับทีนี้

นี่ก็คือพื้นที่ที่เป็นเขตที่คณะปฏิวัติกำหนดไว้
แต่ปรากฏว่าเมื่อมีลุกล้ำออกมา

พื้นที่ตรงนี้ก็คือบริเวณนี้แหละครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่สปกรต้องรับผิดชอบ

ก็ปรากฏว่าทำไปทำมากลายเป็น
รีสอร์ทลุกล้ำมาแล้วเลยมีโฉนดเสียด้วย

เพราะว่าเป็นการอ้างว่าขยายพื้นที่
ของนิคมสร้างตนเอง
คือพูดง่ายๆว่านิคมเนี่ยออกโฉนดได้ ออกนคสามออกนคสามแล้วไปออกโฉนดแต่สปกนั้นออกโฉนดไม่ได้
คนก็เลยไปวางแผน

จะได้ออกโฉนดได้ทำธุรกิจทำอะไร

จริงไม่จริงก็ต้องดูตรงนี้แหละครับ

เขาอนุญาตให้ขยายไหม มีไหมคะ?

สำนักงานเลขาคณะรัฐมนตรี
นโยบายการใช้กรรมสิทธิ์ที่ดิน

สองจุดสี่ เขาเรียกว่าการจัดที่ดินของรัฐ

ให้แก่จัดที่ดินให้แก่ราศดร
เข้าไปเดิมเนินการนะครับ
จำนวนมากนะคือกรมประชาสงเคราะห์นะก็คือตรงนี้แหละครับที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่น
ของมนุษย์รับผิดชอบอยู่แต่เดิมเขาเลยมาอยู่ในกรมประชาสงเคราะห์นะกรมที่ดิน
การจัดที่ดินซึ่งหน่วยงานต่าง

ตามข้อ สองจุดสี่ ที่เมื่อกี้ผมพูด
ดำเนินการต่อไปแต่ไม่ให้ขยายพื้นที่ดำเนินการ

ไม่ให้ขยายพื้นที่ก็แสดงว่านิคมสร้างตัวเองขยายไม่ได้
ค่ะ แล้วขยายลุกล้ำไปในพื้นที่สอบประกอบได้ยังไง
ที่เป็นอย่างนี้คืออะไรที่เป็นอย่างนี้คืออะไรใช่ไหมคะ

ประกาศก็บอกอย่างชัดเจน สองห้าสองห้ามติคอรมอ.

เราก็ยังยึดใช้มตินี้อยู่
ไม่ให้ขยายพื้นที่ดำเนินการ
เดี๋ยวจะหาว่าผมไม่แน่ท่านผู้ชมครับ
ก็เมื่ออยากจะบอกผมผมก็พยายามจะช่วยแล้วครับ
อยากจะช่วยราชการเต็มทนฮะไม่ใช่ไม่ช่วย

มีอีกแล้วครับมันก็มีคนนะฮะ
คือรีสอร์ทต่างเนี่ยจะไปอยู่ไปซื้อได้ไหม

นี่การวางแผนเนี่ยปรากฏเมื่อวันที่หนึ่งกันยา
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สำนักงานที่ดินนครราชสีมา
กับนิคมสร้างตนเองที่จะมาขอออกโฉนด
โดยมีข้อความชัดเจนฮะนะฮะ

สำนักงานที่ดินจังหวัดนครราชศรีมา
สาขาปากช่องขอเรียนว่าจากการตรวจสอบ
เชื่อได้ว่าหนังสือทำประโยชน์นค
ก็คือหนังสือที่ของสมาชิกนิคมสร้างตนเอง
ที่ใช้เป็นหลักฐานในการออกโฉนดที่ดินนิคมสร้างตนเองลำตะคอง
และได้ดำเนินการวัดที่ดินให้แก่สมาชิก
อยู่นอกเขตแผนที่ประกาศคณะปฏิวัติ

คณะปฏิวัติฉบับนี้นะอยู่นอกเขต
อยู่นอกเขตฉบับลงวันที่สิบสามธันวานะครับ
ซึ่งจัดตั้งให้เป็นเขตนิคมสร้างตนเองลำตะคอง
จึงเป็นการจัดที่ดินไม่เป็นไปตามมาตราหก
มาตราเจ็ดของพรบจัดที่ดินเพื่อค่าครองชีพ

ประกอบกับพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในเขตป่าไม้ถาวร
และอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ
ปรากฏว่าไม่สามารถดำเนินการออกโฉนดที่ดินให้กับผู้ขอได้
จึงแจ้งปัญหาขัดข้องดังกล่าวให้ผู้ขอทราบ
อันนี้เป็นประกาศที่บอกว่ามีคนจะไปขอขยายพื้นที่นิคม
แต่ออกไม่ได้นะเพราะว่าไม่เป็นไปตามประกาศของคณะปฏิวัติที่ลงเอาไว้
ขัดกับมติคณะรัฐมนตรีวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนาที่ห้ามหน่วยงานต่างๆขยายพื้นที่
โอ้โห ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วล่ะครับ
ปัญหาของเขาใหญ่เนี่ยมันเป็นปัญหาคลาสสิกซึ่งเกิดขึ้นมานาน
เอกสารไล่เลียงต่างแล้ว

เถียงว่าที่ตรงนี้ไม่ใช่ที่สปกรต้องจ้างคุณสมปองเลขาสปกรฮะ
ไปดูตรงนี้ฮะเขาเขียนว่าชื่อป่าตามมติคณะรัฐมนตรี
ป่าเขาใหญ่มีหนึ่งแปลง สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบห้า ก็คือผืนป่านี้ที่เขาจำแนกให้เป็นของสปก.
ประกาศเป็นกฎหมายด้วยนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้ให้สอปกร.
แล้วสปกรก็ไปรังวัดรูปแปลงเตรียมจะออกสปกสี่ศูนย์หนึ่งให้เกษตรกร
ทำไปทำมากลายเป็นพื้นที่รีสอร์ททั้งหมดสิบเจ็ดรีสอร์ท
เกิดขึ้นมาได้ยังไงขยายมาได้แบบไหนถูกหรือผิดใครอยู่เบื้องหลังยังไง
วันนี้ตีแสกหน้าได้แค่ส่วนหนึ่งยังมีข้อมูลอีกเยอะเลยค่ะ
ยังเยอะฮะแต่ก่อนจบนี่ผมก็ต้องบอกแล้วครับ
คือสปกรเขาก็ยอมรับนะฮะว่าเป็นพื้นที่ของสป
เขาเขียนพื้นที่เขาเขียนจดหมายจอบผมมาว่าเป็นขยายพื้นที่
ทับซ้อนการดำเนินการของสปกร.
แต่ออกเป็นเอกสารสิทธิ์แล้วคือพูดง่ายว่าไม่ใช่ปัญหาของอัวอีกต่อไป
เออแล้วเป็นปัญหาของใครนะฮะก็ต้องก็ต้องคุยกันต่อไม่จบฮะ
ค่ะไม่จบ ไม่จบแต่พอดีพรุ่งนี้
พรุ่งนี้หยุดหนึ่งวันนะคะคุณผู้ชมค่ะ

ตีแสกหน้ากันต่อกำลังเข้มข้นเลยคุณผู้ชม
เอาเป็นว่าพักกันก่อนศุกร์เสาร์อาทิตย์เดี๋ยววันจันทร์
กลับมาตีแสกหน้าเข้มแบบนี้กับคุณชุวิตกันอีกนะคะ